คุณผู้ชมครับล่าสุดพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายนะครับ
ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามที่มี
ออกหมายจับแล้วนะครับที่กองบังคับการปราบปรามนะครับ
พลอยสจีฤทธิสินรายงานสดมาจากกองบังคับการปราบปรามครับ พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ
ก็ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่กองบังคับการปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังศาลอาญาค่ะได้อนุมัติหมายจับเมื่อวานที่ผ่านมา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะไม่มีศิษยานุศิษย์ตามมาให้กำลังใจแต่อย่างใด
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับทนายความค่ะ
ตามความผิดฐานยุยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กรณี
ข้อความใน เฟซบุ๊ก นะคะอันเป็นการหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และมีข้อความยุยงปลุกปั่นแก่ประชาชนก่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน
หลัง ดี เอส ไอ ค่ะได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อนหน้านี้
และพนักงานสอบสวนนะคะก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
จนกระทั่งศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับเมื่อวานที่ผ่านมา
โดยในวันนี้นะคะก็ได้มีพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาร่วมสอบสวนด้วยตัวเองที่ห้องประชุมชิวปีชา
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะตำบลคลองสี่จังหวัดปทุมธานี
รวมถึงตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรานะคะก็ได้ระบุว่า
หมายจับนี้เป็นหมายจับแรกของพระสนิทวงศ์
หลังจากก่อนหน้านี้นะคะพระสนิทวงศ์เป็นหนึ่งในสิบสี่คนที่ถูกออกหมายเรียก
โดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตามคำสั่งของคอสช.
ซึ่งหลังจากการสอบสวนในสองประเด็นหลักนะคะ
คือเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่และตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ว่าได้มีบรรยัติไว้ในพระธรรมวินัยพระธรรมวินัยหรือไม่
รวมถึงประเด็นความชัดเจนเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินของวัดนะคะ
ที่ได้รับคำยืนยันว่ามีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ส่วนกว่าอีก สองพัน ไร่นั้นอยู่ในความครอบครองของมูลนิธิวัดพระธรรมกาย
โดยจะคุมตัวพระสนิทวงศ์นะคะไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาทันทีหลังจากการสอบสวนเสร็จค่ะ
นอกจากนี้นะคะขณะนี้ค่ะก็ยังได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชนะคะ
เดินทางไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อชี้แจงข้อมูลการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายที่มีอยู่กว่า สามร้อย คดี
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบกองบังคับการปราบปราม
ก็ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ
โดยสนที่กำลังตำรวจนะคะจากสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง ตำรวจกองร้อยอารักขาและควบคุมฝูงชนหญิง
และตำรวจคอมมานโดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ตรวจเข้มบุคคลที่จะเข้าออกนะคะ
แล้วก็การจราจรโดยรอบพร้อมนำแผงเหล็กค่ะ
มาวางกั้นไว้เพื่อตรวจสอบรถยนต์ทุกคันที่จะผ่านเข้ามาภายในกองบังคับการปราบปรามด้วย
โดยการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาของพระสนิทวงศ์ในวันนี้นะคะไม่มีลูกศิษย์เดินทางมาให้กำลังใจแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะมีการคุมตัวพระสนิทวงศ์ค่ะ
ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาทันทีนะคะโดยได้มีการค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ
ส่วนจะมีการปล่อยตัวชั่วคราวหรือมีการประกันตัวหรือไม่นั้นอยู่ที่ศาลจะพิจารณาค่ะ
พรสจีริสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณกองบังคับการปราบปรามค่ะ